ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับคนร้ายโหดเหลือเกิน
จับคนขังในบ้านแล้วจุดไฟเผาดีนะเพื่อนบ้านมาช่วยกันไว้ได้
นะฮะทรัพย์สินก็เสียหายไปบางส่วนนะ
แต่ว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นอดีตสามีของเจ้าของบ้านครับ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับเข้าตรวจสอบเหตุวางเพลิงเผาทรัพย์นะครับ
ที่บ้านพักในตะบลนาซายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวปูนชั้นเดียวให้เช่า
พบซากรถจักรยายนฮอนด้าสามคันถูกไฟเผาไหม้ดำอยู่ลานหลังบ้านนะครับ
แล้วก็มีเครื่องซักผ้าก็ถูกไฟเผาไหม้เสียหายเหมือนกัน
นางพิมพาปรีชาชาญอายุสี่สิบสองปีเจ้าของบ้านนะครับเล่าบอกว่า
เป็นเจ้าของบ้านเช่านะเล่าบอกว่าเธอกับลูกอีกสามคนนอนพักอยู่ในบ้านนี่แหละ
เห็นไฟไหม้อยู่หลังบ้านก็เลยพยายามจะเปิดประตูออกมา
เอาเปิดออกไม่ได้ฮะเปิดไม่ได้คุณผู้ชมเรามีเหตุการณ์จำลองให้ดูด้วย
เธอกับลูกร้องขอความช่วยเหลือจนชาวบ้านนะครับเพื่อนบ้านเห็นเปลวไฟครับ
มาช่วยกันดับแต่กว่าจะดับไฟได้ก็ไหม้มอเตอร์ไซค์กับเครื่องซักผ้าไปแล้ว
เป็นของลูกสาวคนโตนะของอดีตสามีนะฮะแล้วก็ของสามีคนปัจจุบันนะครับ
ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชลงพื้นที่นะครับ
ไปหาพยาหลักฐานนางสาวสุดารัฐรัตนรักษ์นะครับ
ลูกสาวของนางพิมพาเล่าบอกว่าหนึ่งในรถที่ถูกเผาเป็นรถเธอ
ซึ่งเธอเนี่ยซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการทำงาน
จะใช้ไปทำงานเพื่อโอ้โหเพิ่งจะผ่อนหมดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคุณผู้ชม
ช่วงเกิดเหตุแม่เป็นคนเห็นเปลวไฟก่อนก็เลยส่งเสียงบอกเธอกับน้อง
ให้หนีออกจากบ้านแต่ประตูถูกล็อกจากด้านนอกครับ
คือมีของแข็งเนี่ยไปขัดเอาไว้ขัดประตูเอาไว้ออกไม่ได้ครับ
เธอก็เลยมองจากช่องลมที่ห้องเห็นผู้ก่อเหตุนะยืนดูไฟอยู่นะ
ยืนดูไฟอยู่ฝั่งตรงข้ามโอ้โหอำมหิตจริงๆนะฮะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ชายคนดังกล่าวคือในเบิร์ตครับในเบิร์ตเป็นอดีตสามีของแม่ของเธอ
ที่เลิกลากันไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน๒๕๖๒
คนนี้แหละน่าจะเป็นคนก่อเหตุเพราะอาจจะเมาหรืออาจจะหึงหวง
หลังจากรู้ว่าแม่ของเธอมีสามีใหม่โดยอดีต สามีของแม่เนี่ย เคยทำร้ายร่างกาย โอ้โฮ ค่ะ

เราก็ทำงาน แต่วันค่ะซึ่งก็ อย่างน้องอีกสองคนที่ต้องเลี้ยง ซึ่งว่าทำแบบนี้มันไม่โอเคอะค่ะทรัพย์สินหลบไปหมดเลยของชิ้นเล็กที่หนูสร้างมามันพังกับเขาหมดเลย ความคืบหน้านะครับพนักงานสอบสวนเรียกผู้เสียหายกับพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ
ล่าสุดตำรวจออกหมายเรียกในเบิร์ตครับผู้ต้องสงสัยให้มาให้ปากคำในวันพรุ่งนี้
ถ้าไม่มาเดี๋ยวจะขอสารท่านอนุมัติหมายจับต่อไปครับ ค่ะ